สวัสดีครับแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับหลายๆคนวางแผนเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วไทยมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างและที่สำคัญครับเรื่องของพายุหมุนเขตร้อนที่มีการคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราพายุลูกนี้จะเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราเมื่อไหร่
จุดไหนจะได้รับผลกระทบบ้างวันนี้ต้องติดตามนะครับเริ่มต้นกับสภาพอากาศกันก่อนครับวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับฝนทั่วประเทศลดลงนะครับเพราะว่าร่องฝนหรือว่าแถบสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นบริเวณที่มีฝนตกชุกตอนนี้เลื่อนไปอยู่เหนือเมืองไทยของเรานะครับจึงทำให้ฝนโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยลดลงแต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าร่องฝนดังกล่าวนั้นจะมีการเลื่อนกลับมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของ
ก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนลูกใหม่นะครับขณะนี้เองพัฒนาความรุนแรงจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงกลายเป็น depression ไปที่เรียบร้อยแล้วก่อตัวบริเวณทะเลทางทิศตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์ก็คือจุดนี้นี่เองนะครับมีการคาดการณ์นะครับว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวกลายเป็น
โดยถ้าหากกลายเป็นพายุสำเร็จเนี่ยนะครับก็จะมีทิศทางเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรานะครับ
จุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเส้นทางที่พายุเคลื่อนที่ผ่านนะครับ
โดยมีการคาดการณ์ว่าช่วงวันที่ สิบสาม ครับจะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางนะครับ
ช่วงวันที่สิบสี่เนี่ยนะครับก็จะเข้าสู่เมืองไทยของเราโดยผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับ
หลังจากนั้นเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน สิบห้า สิบหก ไปอยู่ที่ประเทศพม่านะครับก่อน
ก่อนที่จะไปอยู่ที่บังกลาเทศต่อไปในวันที่ สิบเจ็ด
นี่คือภาพรวมการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้นะครับ
ยังไงใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ของพายุลูกนี้อย่างใกล้ชิด
ในขณะเดียวกันก็มีพายุอีกหนึ่งลูกที่มีแนวโน้มที่จะก่อตัวขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์

เป็นอย่างไรคืนนี้จับตาเตือนภัยอยากให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะครับ
จากการตรวจสอบในวันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครนั้น
มีโอกาสเกิดฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับช่วงเวลายังเป็นช่วงเวลาเดิม
โดยถ้าหากเราดูจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ช่วงเที่ยงวันนี้ท้องฟ้าก็จะเริ่มอึมครึม
ก่อเมฆดำเกิดขึ้นหลายจุดหลายพื้นที่
หลังจากนั้นกลุ่มฝนจะเริ่มตกกระจายตัวตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไป
โดยเฉพาะสี่โมงเย็นนะครับกลุ่มฝนจะเริ่มกระจายตัว
เริ่มตั้งแต่ในบริเวณฝั่งตะวันตกของพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อน

ยังไงวันนี้วันศุกร์ด้วยนะครับใครที่จะเดินทางกลับจากที่ทำงาน
คงจะต้องตรวจสอบสถานการณ์การจราจรรวมไปถึงสถานการณ์ฟ้าฝนด้วย
เพื่อที่จะไม่ให้ความแปรปวนของสภาพอากาศนั้นมีผลต่อการใช้ชีวิตนะครับ
ทั้งหมดนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ